คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะตอน
นี้อย่างคุณทัศนัยบอกไปว่าอากาศก็ร้อน

แต่ละพักเขาก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะ
อย่างในวันพรุ่งนี้พักเพื่อไทยเองเขาก็เตรียมที่จะมีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะ
ก็จะมีการนัดแต่ละคนมาเซ็นเรื่องของการปฏิญาณตนนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีพูดถึงกันเยอะว่าเอ๊ะงูเห่างูเห่า
คือถ้าเกิดว่าพูดในลักษณะก็คือดังแล้วแยกวงนั่นแหละ
จะมีงูเห่าหรือเปล่าเขาก็เลยมีการเซ็นกัน
เพื่อปฏิญาณตนว่าเราจะจงรักภักดีกับเพื่อไทยนะคะ
เอาล่ะส่วนเรื่องของกรณีที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวานเนี่ย
ก็พอใจนะคะเพราะว่าผลออกมาประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยนะ
ดัชนีความทุกข์ยากน้อยที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ก่อนที่จะไปดูความเคลื่อนไหวของภาคการเมืองมาดูเรื่องนี้ก่อน
เมื่อวานเนี่ยนายกยิ้มได้ ครับ
พลโทวีรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสช.
พอใจที่ประเทศไทยสามารถรักษาอันดับหนึ่ง
ประเทศที่มีความทุกข์ยากน้อยที่สุด
จากการจัดอันดับดัชนีความทุกข์ยากครั้งล่าสุดของปี สองพันห้าร้อย

อันดับสองคือสวิสเตอร์แลนด์

อันดับห้าร่วมก็คือไต้หวันกับมาเลเซีย

เราชนะหมดเลยชนะสวิสเซอร์แลนด์ชนะญี่ปุ่นชนะสิงคโปร์ชนะไต้หวันมาเลเซีย

สำหรับดัชนีความทุกข์ยากคำนวณจากอะไร

อัตราการว่างงานจากทั้งหมดหกสิบสองประเทศ

จากการสำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์

คือสิ้นสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ทั้งข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็ระบุนะคะ
ว่าไทยเนี่ยมีอัตราการว่างงานที่ต่ำเพียงร้อยละศูนย์จุดเก้า
ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่

เพราะปกติอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ประมาณสามสี่ใช่ไหม

ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองต่างกันหน่อยนะคะ

พักเพื่อไทยพรุ่งนี้เขาก็จะมีการจัดประชุมใหญ่
สามัญประจำปีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักบอกว่า
ก็จะมีการเชิญนักการเมืองสมาชิกผู้สมัครสอสอของพักทั้งหมดมาร่วมประชุม
เพื่อรายงานผลการดำเนินงานแล้วก็รับรองงบการเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็จะมีการพูดถึงประเมินเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองด้วยนะคะ
ที่สำคัญเขาจะจัดสงกรานย้อนหลัง
จะมีการจัดรถน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของพักเพื่อขอพรอีกด้วยค่ะ
ส่วนอีกประเด็นที่เป็นประเด็นไฮไลท์พรุ่งนี้ก็คือ
เรื่องของการเซ็นคำปฏิญาณตนก่อนหน้านี้คือบางคนเนี่ยก็เซ็นแล้ว
บางคนที่ยังไม่ได้เซ็นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเซ็นให้ครบจบทีเดียวเลยนะคะ
เพื่อเป็นการการันตีว่าพักเพื่อไทยไม่มีงูเห่านะคะ

นอกจากนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการให้สัมภาษณ์กับแหล่งข่าว
บอกว่าอยากฝากไปถึงกรกตหน่อยให้เร่งพิจารณาประกาศผลการเลือกตั้งให้ทันภายในเก้าพฤษภาคมนี้
หากไม่เร่งประกาศผลเชื่อว่าก็จะเกิดความวุ่นวายกับบ้านเมืองอย่างแน่นอนนะคะ
ทางด้านของนายสมศักดิ์เทพสุธินนะฮะประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
พลังประชารัฐก็เชื่อว่าพักเนี่ยจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอน
ว่าในช่วงนี้จะมีข่าวออกมาหลายกระแสมากเลยที่มีการเผยแพร่ไป
ทั้งเรื่องของข้อเสนอการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติทั้งที่จนถึงตอนนี้
ซึ่งวันรับรองสอสอที่กรกตประกาศไว้คือเก้าพฤษภาคมนะฮะ
นั่นหมายถึงยังเหลือเวลาอีกกว่ายี่สิบวัน
แล้วก็ยังมีขั้นตอนตามกฎหมายครับในการจัดตั้งรัฐบาล
ดังนั้นขออย่าไปสนใจแล้วก็กังวลมากเท่าไหร่นักนะครับ
อืม ปิดท้ายเรื่องร้อนๆสำหรับรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเขาให้ความสนใจกันเยอะนะคะ
ต่างฝ่ายต่างขุดข้อมูลมา ปะทะกัน
เฉพาะในทวิตเตอร์เนี่ยแฮชแท็กติดอันดับหนึ่งด้วยนะ
อันดับหนึ่งอันดับสองก็คือแฮชแท็กโจนูโวกับจอนวินยู
หรือว่าโจนูโวนักแสดงแล้วก็นักร้องชื่อดัง
กับอีกคนนึงก็คือจรวินยูนะคะชื่อจริงก็คือ
คุณวินยูวงสุรวัตรเป็นดีเจใช่ดีเจแล้วก็พิธีกรมากความสามารถนะคะ
หลังจากที่เกิดเป็นคลื่นมาเป็นระลอก
เมื่อวานนี้ค่ะ คุณเจริญวัฒนศิลป์คุณพ่อของคุณโจนูโว
ก็มีการทวิตข้อความนะคะบอกว่า
ผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการแสดงความคิดเห็นของโจ

เพราะทำให้หลายฝ่ายเกิดความไม่สบายใจ
ซึ่งเราก็คือพ่อลูกเขาได้มีการพูดคุยกันแล้ว
คนที่รู้จักผมจะรู้ดีว่าผมทำงานโดยใช้หลักความถูกต้องโปร่งใสมาตลอดชีวิต

เพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวเน็ตเขาก็มีการขุดคุยมา

คุณเนี่ยเคยไปทุจริตเงินของสมาคมแบตบินตันแห่งประเทศไทย
ทำด้วยความถูกต้องโปร่งใสมาตลอดทั้งชีวิต
ผมจึงไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับผู้ที่กล่าวหาผมที่ไม่เป็นความจริง
ยกเว้นกรณีคือหมินประมาท
ส่วนคุณจรวินยูเมื่อวานนี้ก็ออกมาทวิตข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าตัวเองและครอบครัวให้ความสำคัญกับการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีของมนุษย์ทุกคน
เขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนมีเสรีภาพที่จะแสดงความคิดเห็น
อยู่ในสังคมร่วมกันย่อมมีความหลากหลายทางความคิดและแตกต่างกันได้
บทพิสูจน์ของความคิดที่แตกต่างมีสองประเด็นคือหนึ่งเรื่องของเวลาจะเป็นบทพิสูจน์ ครับ
สองเรื่องของข้อเท็จจริงก็จะเป็นบทพิสูจน์จบความขัดแย้งแล้วก็ใช้สองสิ่งนี้พิสูจน์กันนะครับ
อันนี้เป็นข้อความของคุณจรวินยูนะคะ
แต่บางทีพ่อลูกกันก็ความเห็นก็ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันก็มี
เขาถึงว่ากันว่าเรื่องของการเมืองอย่าไปคุยกันเลย

จริงแล้วความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นสิ่งที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตยนะ
ใช่ครับแต่บางทีมันก็ไม่ควรคุยกันเดี๋ยวทะเลาะกันเปล่า